เราเคยเห็นพิธีแห่นาคมาก็เยอะแล้ว
เห็นบอกว่าที่ชัยภูมิเขามีพิธีแห่นาคที่โหดที่สุดในประเทศฮะ

นี่ครับ แห่นาคโหดนะฮะ

โอ้โหนาคตัวเด้งใช่ไหมคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าสนุกและระทึกในคราวเดียวกันครับ
จัดขึ้นที่ตำบลหนองตูมอำเภอภูเขียว
งานจัดขึ้นในวัดตาแขกนะ

งานนี้เขาจัดกันทุกปีช่วงข้างขึ้นเดือนหก
และปีนี้ก็ตรงกับเมื่อวานนี้ก็คือสองพฤษภาคม
ชายหนุ่มในหมู่บ้านที่มีอายุครบยี่สิบปีเนี่ย
มาร่วมบรรพชาทั้งหมดแปดรูป

พ่อแม่ของนาคเนี่ยก็จะปลงผมให้นาคที่บ้านตัวเองก่อน
ตกบ่ายปุ๊บนาคจะมารวมตัวกันที่วัดตะแขกครับ
เป็นวัดประจำหมู่บ้านเพื่อประกอบพิธีไหว้สารตาปู่ประจำหมู่บ้าน
แล้วก็มีพิธีบายสีสู่ขวัญนาค

ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวก็มารอชมกันแน่นลานวัดเลยทีเดียว
แล้วเวลาญาติญาติและเพื่อนฝูงของนาคเนี่ยนะ
นำหน้าขึ้นนั่งบนแคร่ที่มีคานหาม
หน้าก็จะโดนเสิร์งโดนเสิร์งโดนโยนไปแบบนี้

โยกโยนยกเหวี่ยงคานหามตามจังหวะดนตรีเลย
แห่นาคส่วนใหญ่ก็เพื่อนกันทั้งนั้นแหละเพื่อนนาคนี่แหละ
มีทั้งโยกทั้งโยนกันเต็มที่เล่นเอาสะบักสะบอมไป

ค่ะ แต่ก็เป็นการสร้างความประทับใจครับ
และเป็นหนึ่งในบททดสอบความอดทนของนาคหนุ่มด้วย
เวลาบวชไปต้องอดทนขนาดนี้เลยหรือ
แห่รอบหมู่บ้านแล้วก็จะวกกลับมาในวัด
เพื่อนั่งสมาธิรอการบรรพชาในช่วงก่อนใกล้รุ่ง